คนที่เอารถไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่ง

บอกว่าอู่ซ่อมให้ช้า
ใช้เหล็กฟาดจนเบ้าตาแตกเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปเหตุการณ์นี้กันนะครับ
นี่แหละครับเป็นคลิปเหตุการณ์จากกล้องวงจรปิดของอู่ซ่อมรถแห่งนี้นะครับ
ก็จะเห็นโอ้โหมีชายชะกันสิบคนรุมทำร้ายนายธนวัฒน์ชูริ
ของอู่ซ่อมรถอู่ระมิตาพรการไฟฟ้าหมู่เก้าตำบลวังตโนดอำเภอนายายอามจันทบุรีนะครับ
ซึ่งอู่แห่งนี้ ริมถนนวิทย์กรุงเทพจังหวัดจันทบุรี
กล้องวงจรปิดภายในอู่ซ่อมรถสามารถบันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงสองทุ่มเศษของวันอังคารที่ห้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความไว้ที่สพนายายอามแล้วนะครับ
ซึ่งนายเจดนิพัฒน์ทัศน์ประเสริฐซึ่งเป็นหลานชายของผู้บาดเจ็บ
หลานชายของเจ้าของอู่นะฮะแล้วก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
เห็นเหตุการณ์กับตาเลยนะครับบอกว่า
คู่กรณีเป็นเจ้าของรถกระบะแบบมีคอกสำหรับบรรทุกผลไม้
ซึ่งล้อหลังถูกดัดแปลงใส่เป็นเพลาลอยเอาไว้
สำหรับบรรทุกของหนัก และก่อนหน้านี้นะครับ
คู่กรณีได้ให้ทางอู่ไปลากรถคันนี้เข้ามาซ่อม
เพราะเพลามันหักนะฮะเพลาล้อหลังมันมีปัญหา
ก็ไปลากมาซ่อมตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา
แต่เนื่องจากวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นวันหยุดของทางอู่
อ้าว ลากมาแล้วก็ต้องเอาทิ้งไว้ในอู่ไม่มีช่างซ่อมแต่ก็ลากไว้มาให้นะฮะ
และทีนี้นะครับนายธนวัฒน์ซึ่งเป็นเจ้าของอู่
ก็เลยมาซ่อมรถคันนี้ในวันจันทร์ที่สี่พฤษภาคม
แต่ทีนี้ที่อู่นะก็มีงานซ่อมอยู่หลายคันเหลือเกิน
และรถกระบะของคู่กรณีมันต้องใช้อุปกรณ์พิเศษในการซ่อม
แล้วก็ต้องมีการส่งโรงกลึงด้วยก็เลยทำให้การซ่อมล่าช้า
พอวันจันทร์ที่สี่นะครับได้มีการซ่อมล้อหลังด้านขวาที่น็อตเนี่ย
มันขาดคาอยู่เสร็จแล้วแต่ทำล้อด้านซ้ายให้ไม่ทัน
เนื่องจากมันเสียหายมากกว่าล้อขวาคือมันพังทั้งล้อซ้ายล้อขวาเลยแหละฮะ
ทีนี้ล้อขวาซ่อมไปแล้วล้อซ้ายยังต้องซ่อมอยู่
ก็เลยมาทำให้ในวันอังคารที่ห้าพฤษภาคม
ซึ่งทางอู่คู่ขออภัยซึ่งทางเจ้าของรถเนี่ยก็มาเร่งเร่งเร่งนะ
บอกว่าเมื่อไหร่จะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่จะซ่อมเสร็จ
แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเพลาล้อไปส่งโรงกลึงเอง
เอามานี่เดี๋ยวไปส่งโรงกลึงแต่ปรากฏว่าพอเอาเพลาล้อไปโรงกลึงเรียบร้อยแล้ว
จะกลับมาให้เจ้าของอู่เอามาใส่ให้ที่รถคันนี้
ปรากฏใส่กลับไปไม่ได้มันใช้ไม่ได้
ทีนี้ครับเจ้าของอู่ก็ต้องมาซ่อมแซมสิ่งที่เอาไปกลึงอีก
มันก็เลยเสียเวลาไปกันใหญ่เลยนะฮะแต่ว่าตัวเจ้าของรถบอกว่าต้องรีบใช้รถ
รถต้องเสร็จภายในวันนี้ก็เลยมีปากเสียงกันขึ้นนะครับ
อู่บอกว่าถ้าจะให้เสร็จจริงขอกำหนดเวลาไว้วันพุธที่เจ็ดพฤษภาคมแทนละกัน
แต่ทีนี้ครับเจ้าของรถไม่พอใจไปตามพวกมาเกือบยี่สิบคนนะฮะ
มาบุกที่อู่แห่งนี้รุมทำร้ายเจ้าของถึงในอู่
บางคนก็ยืนรออยู่หน้าอู่ด้วยซ้ำนะฮะ
แล้วก็มีการ ทุบเข้าไปที่ใบหน้าของเจ้าของอู่จนเบ้าตาแตกเลยนะครับ
พอมาโวยวายอย่างนี้รอบแรกก็เลยมีปากเสียงกันนิดนึง
โอเคครับ เขาก็เลยบอกเดี๋ยวกูมารอกูแป๊บนึงเดี๋ยวกูมา

เขาก็กลับไปตามเด็กลงมานะที่ขับรถคอกมา ไปตามเด็กลงมาปุ๊บแล้วก็
มอไซค์มาสามคันมาจอดหน้าอู่ พวกมอ
ก็วิ่งตู่เข้าไปที่อา
นี่นะครับก็เจ้าของอู่เนี่ย
ถูกรุมทำร้ายนะครับแล้วก็ใบหน้าบวมปูดเบ้าตาแตก
มีบาดแผลตามร่างกายได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
แล้วก็แพทย์ได้ทำการผ่าตัดกระดูกจมูก
แต่ยังไม่สามารถพูดแล้วก็ขยับตัวได้เลยนะครับ
หลังเกิดเหตุทางทั้งภรรยาแล้วก็ทางหลานชายของเจ้าของอู่
ไปแจ้งความต่อตำรวจสภ.นายายอามแล้ว
ขณะนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
และการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยฮะ
เห็นชัดเจนเลยแต่ก็ต้องไปตรวจสอบกล้องอื่น
ว่ากลุ่มชายชะกันเหล่านี้หนีหายไปไหนนะครับ
ก็ต้องติดตามมาดำเนินคดีให้ได้นะครับ
แล้วก็ตำรวจก็ยึดรถกระบะคันนี้ไว้ก่อน
นำอุปกรณ์มาล็อกกระบะคันนี้ไว้ก่อนเลยนะฮะ